มาดูไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งเป็นชายอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเราได้เห็นไปแล้วภาพวงจรปิด
แล้วไทม์ไลน์เขาคือไปปากีสถานมา

เข้ามาที่เมืองไทยนั่งรถไฟไปนราธิวาสแล้วก็ไปเสียชีวิตบนรถไฟ

ไอใส่แบบใช้คำว่าไอใส่ก็ไม่ผิดอะค่ะ
ชายคนนี้ลูกศรเหลืองเนี่ยเสี่ยงกับการติดโควิดมาก
เพราะเขาไอใส่หน้าเต็มเลย

นี่คือภาพวงจรปิดนะฮะคนนี้
ผู้เสียชีวิตคนนี้เขาเดินทางไปที่นี่เพื่อไปขอเงินคืนค่าตัวโดยสารสี่ใบ
นะฮะแต่ว่าคือโดนไอใส่เข้าไปก็เลยต้องติดตามคนนี้
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงนะมีการเดินสวนกับผู้ชายคนนี้เหมือนกัน

ตอนนี้ผู้ว่าประจวบนายพันลบสิงหามณีมีการแถลงเรื่องของไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตคนนี้นะฮะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นชาวมุสลิมเนี่ย
ที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่นราธิวาสเดินทางกลับมาจากปากีสถาน
แล้วก็ตอนนี้คนที่อยู่รอบเขาถือว่าเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ
ตั้งแต่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจนไปถึงจุดที่เขาเสียชีวิต
ไล่ไทม์ไลน์กันเขาโดยสารรถนอนปรับอากาศชั้นสอง
ขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดนะฮะตู้ที่สี่เลขที่
ยี่สิบแปด นะเดี๋ยวจะมีกราฟิกขึ้นมาให้ได้ชมกัน
เขาเดินทางจากสถานีชุมทางบางซื่อไปยังสุไงโกลก
อันนี้เสี่ยงตั้งแต่บางซื่อเลยเพราะเขาไปซื้อตัวที่บางซื่อ
พนักงานขายตัวต้องสัมผัสกับเขาเขาไปจับตรงนั้นตรงนี้
บางซื่อไปลงที่สุไงโกลก
ช่องทางของการเดินทางของเขาเนี่ยนะฮะช่วงที่เขาเดินทางเนี่ย
ก็จะมีสถานีรถไฟบ้านโป่งเริ่มมีอาการไอแล้ว

พอไปถึงที่สถานีหัวหินเจ้าหน้าที่ของสถานีหัวหินได้ขึ้นไปตรวจคัดกรอง
แล้วก็วัดไข้ผู้โดยสารบนรถแต่ปรากฏว่าวัดเขาได้เพียงสามสิบหกองศา
แล้วตอนนั้นไม่มีอาการไอไม่อาเจียนก็เลยปล่อยผ่านไป
แล้วก็มีการแนะนำให้ผู้โดยสารลงไปพักรักษาตัวที่สถานีหัวหิน
แต่ผู้โดยสารรายนี้ยืนยันจะเดินทางต่อ
ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในตู้เดียวกันกับผู้ชายคนนี้
ตอนนี้ภาวะทั้งหมดแล้วจนต้องขอเปลี่ยนที่นั่งไปที่ตู้อื่นแทน
จนกระทั่งตอนสี่ทุ่มสิบห้าเจ้าหน้าที่ของรถไฟ
พบว่าผู้โดยสารคนนี้ล้มลงอยู่ที่หน้าห้องน้ำของรถไฟ
แล้วพบว่าเสียชีวิตที่สถานีทัพสแก่
ก็เลยโทรแจ้งทางโรงพยาบาลทัพสแก่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
สุดท้ายตรวจไปตรวจมาเป็นโควิดสิบเก้า
แต่เขาก็มีโรคประจำตัวคือเบาหวานและความดันโลหิตสูงด้วย
หลังจากนั้นนะฮะเจ้าที่ต้องปลดตู้รถไฟที่เขาเสียชีวิตออกมา
แล้วก็เอาศพออกมาแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค
บอกว่าได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุดแล้ว
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่ไปขายตัวให้เขา
ใกล้ชิดเขากักตัวติดตามอาการว่าจะติดโควิดหรือเปล่า
ตอนนี้มีประชาชนที่เข้าไปใช้บริการที่นี่ลดลงไปเยอะมาก
แต่แน่นอนมันมีคนสัมผัสใกล้ชิดกับเขา
คนขายตัวเอ้ยคนไปทำอะไรเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบนรถไฟ
คนที่ไปจับต้องเขาบุคคลที่นั่งใกล้ชิดในโบกี้เดียวกับเขา
ต้องกักตัวทั้งหมดเลยนะครับ